ขออนุญาตอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
ตามที่มีผู้อภิปรายและตามที่มีข้อเสนอของม็อบเยาวชนในทางออกของประเทศ
คือให้นายกลาออกยุบสภาและปฏิรูปสถาบันนั้น
เชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นทางออก
หรือเป็นความต้องการของคนส่วนน้อยเท่านั้น
วันนี้เกิดกระแสที่เป็นความแตกแยกของคนกลุ่มส่วนน้อยดังกล่าว
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าม็อบเยาวชนนะคะ
มาบังอาจทำการมิบังควรและทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ทางออกของม็อบเยาวชนนั้นทุกคนทราบดีว่าเป็นไปไม่ได้
ทุกคนทราบว่าจะไม่มีการลาออกไม่มีการยุบสภา
และไม่มีการปฏิรูปสถาบัน
วันนี้จึงต้องขอบพระคุณคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอให้มีการเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติ
เพื่อให้เสนอทางออกให้กับประเทศในรูปแบบที่พอเป็นไปได้
จุดเริ่มต้นของความแตกแยกวันนี้ไม่ได้เกิดจากเยาวชน
ไม่ได้เกิดจากพลเอกประยุทธ์หรือสถาบันใด
เบอร์หนึ่งในสังคมยุคปัจจุบัน
การปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังสร้างความแตกแยก
แอปพลิเคชันที่ประชาชนนิยมใช้จะมี เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ ไลน์
มีการแชร์ภาพและข้อมูลอันเป็นเท็จ ท่านประธานคงเคยเห็นภาพดังกล่าวบ้างแล้วนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นมีการสร้างข่าวปลอมว่าจะมีรัฐบาลแห่งชาติ
ซึ่งขออนุญาตเอ่ยนามผู้นำฝ่ายค้านท่านสุทินคลังแสงก็พูดสัมภาษณ์หลายครั้งว่าไม่จริง
พลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันว่าไม่จริง
แต่ปรากฏว่าวันนี้ยังมีแกนนำม็อบเยาวชนพูดถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติอยู่
ดังนั้นเยาวชนควรติดตามข่าวสารที่แท้จริง
เช่นเดียวกันมีการใส่ร้ายสถาบัน
ซึ่งตอนนี้กระทรวงดีอีได้กำลังจัดการกับเว็บที่ใส่ร้ายสถาบันไม่ต่ำกว่า สามแสน เว็บไซต์
และดำเนินคดีสารดีกาตัดสินไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คดี
ทำได้ยากมากเนื่องจากพวกแอปพลิเคชันต่างๆเป็นของบริษัทต่างชาติ
และในเมื่อเราไม่สามารถควบคุมโลกโซเชียลได้ทางออกเดียว
คือการใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวสาร
และไม่ไปสังคกรรมกับช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง
ที่กำลังบิดเบือนสร้างความแตกแยกให้กับบ้านเมือง
ที่สวนทางกับโลกในความเป็นจริง
อีกประเด็นข้อเสนอนอกจากการใช้วิจารณญาณแล้ว
ดิฉันอยากจะเสนอให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจังมากกว่านี้
วันนี้มีสมาชิกม็อบเยาวชนปลดแอกได้ออกมาแฉแล้วว่า
มีต่างชาติให้การสนับสนุนทุน
อนาคตของประเทศไทยจะต้องไม่เป็นฐานทัพของประเทศใด

แล้วประเทศไทยเรามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะ

หากผู้ใดให้การสนับสนุนต่างชาติ
และร่วมกันสร้างความแตกแยกถือว่าขายชาติ
เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินคดีค่ะ
นอกจากการแตกแยกนี้การชุมนุมของม็อบเยาวชน
ยังมีความรุนแรงก้าวร้าวจาบจ้วงอย่างชัดเจน
หลังจากที่มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีการเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนที่เห็นต่าง
ใช้กฎหมายจับกลุ่มและปิดปากประชาชนที่เห็นต่าง
เพราะประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ
ซึ่งการพูดแบบนี้ทั้งหมดเป็นการพูดเพียงครึ่งเดียว
เพราะการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศหลังจากวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
เมื่อสถาบันต่างหากที่ถูกคุกคามเสรีภาพ
กีดขวางเส้นทางเสด็จอย่างชัดเจน
ไม่ใช่ขบวนเสด็จมุ่งเสด็จเข้าไปที่ม็อบเอง
และขณะที่ขบวนเสด็จถูกคุกคามเสรีภาพ
เยาวชนยังดูหมิ่นสถาบันซึ่งหน้าพูดจาก้าวร้าวหยาบคาย
จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องควบคุมเยาวชน
และเยาวชนที่นี้หมายถึงนักเรียนมัธยม นักศึกษา
ที่กำลังละเมิดสิทธิ์ผู้อื่น
เยาวชนควรจะแตกว่า ต่อให้ไม่ใช่ขบวนเสด็จ
เยาวชนก็ไม่มีสิทธิ์ไปขวางรถหรือตะโกนต่อว่าด่าทอใคร
ไม่มีสิทธิ์เอาอาวุธหมายถึงร่มครีมเหล็กต่าง
ไปตีเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ทำลายทรัพย์สินของรัฐหรือผู้อื่น
ไม่มีสิทธิ์ปิดถนนคนกลับบ้านไม่ได้
สร้างความเดือดร้อนน่ารำคาญผิดกฎหมาย
นำไปสู่ความจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
เด็กไม่ต้องชุมนุมแล้วมากเกินไปแล้ว
ดังนั้นไม่ใช่รัฐบาลที่คุกคามประชาชน
แต่เป็นประชาชนส่วนหนึ่งกำลังคุกคามสถาบัน

รัฐบาลมีความจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่
เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเป็นหน้าที่
ขอเสนอว่าการชุมนุมเป็นสิทธิเสรีภาพ

เพราะนักประชาธิปไตยต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ผู้อื่น
จึงขอเสนอให้รัฐบาลจัดระเบียบ
จัดสถานที่ให้เยาวชนได้มาแสดงออก
ไม่ให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน
เยาวชนควรชุมนุมกันอย่างสงบ
รพกฎหมายและหันมาพูดคุยกับรัฐบาล
สร้างความความเข้าใจซึ่งกันและกัน
สุดท้ายนะคะประเด็นการเสนอการปฏิรูปสถาบัน
เราได้ยินหลายครั้งจากผู้อภิปรายและม็อบเยาวชนว่า
ปฏิรูปไม่ได้แปลว่าล้มล้าง
ปฏิรูปแปลว่าทำให้ดีขึ้น
ว่าสถาบันมีปัญหาและต้องปฏิรูปสถาบัน
ในข้อเท็จจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องปฏิรูปสถาบัน
และเราปฏิรูปสถาบันไม่ได้อยู่แล้ว
ประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตย
โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
เรื่องนี้คือเป็นเพียงพฤติกรรมของเยาวชนส่วนน้อยเท่านั้นเอง
เป็นข้อเสนอที่บังอาจไปแตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ขอเรียกร้องให้ฝ่ายการเมืองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ม็อบเยาวชนที่เป็นผ้าขาว
ให้หยุดใช้เยาวชนที่เป็นเครื่องมือ
ส่งเสริมและหยุดการกระทำทุกอย่างที่มิบังควร
เพราะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
และอาจต้องจบด้วยไม่มีแผ่นดินอยู่